จังหวัดชนบุรีนะคะคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะทำงานโรงงานนะคะ
แล้วบอกว่าไม่มีเวลาเลี้ยงลูกเลยก็เลยเอาไปเอาลูกเนี่ย
ไปให้พี่เลี้ยงเลี้ยงนะคะโดยเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งค่ะโทรไปหาพี่เลี้ยงบอกวันนี้ถึงกำหนดแล้วนะ
จะต้องเจอลูกแต่พี่เลี้ยงบ่ายเบี่ยง
ไม่ยอมให้เจอและไม่ยอมรับสายด้วยนะคะ
ก็เลยตามไปถึงบ้านของพี่เลี้ยงสรุปว่าไปเจอลูกของตัวเอง
มีแผลเต็มตัวไปหมดเลย และ แผลที่ สำคัญคือ โอ้ ดู สิ
ตาปูดจนปิดแบบนี้เลยนะคะถามไปถามมาพี่เลี้ยงก็ยอมรับ
บอกว่าใช้ไม้แขวนเสื้อตีเพราะว่าน้องเนี่ยดื้อ
แต่ว่าที่เป็นตาปูดเนี่ยไม่ได้ตีนะน้องตกรถจักรยานยนต์
บอกแบบนี้นะเขาอ้างแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่บอกคุณแม่คุณแม่บอกไม่ยอมนะคะไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเสม็จจังหวัดชนบุรีนะคะ
แจ้งความว่าลูกสาวอายุหนึ่งขวบแปดเดือนที่เอาไปฝากเลี้ยงไว้กับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายตามบาดแผลตามร่างกายมีร่องรอยบาดแผลขีดขวน
เขียวช้ำทั่วตัวเลยแล้วอาการที่แม่บอกสงสารที่สุดเลยคือ
ตาบวมปูดจนเกือบปิดนี่นะคะ
พอสอบถามนางจงลักษ์เสงหนูพี่เลี้ยงยอมรับว่าตีที่หน้าอกจริง
แต่ว่าแผลจุดอื่นโดยเฉพาะที่ตาเนี่ยเด็กตกรถจักรยานยนต์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
เดินทางไปที่โรงพยาบาลชนบุรีพร้อมกับพลตำรวจตรี
นันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีค่ะ
เยี่ยมอาการของน้องคนนี้นะคะเป็นเด็กหญิงอายุขวบเศษ

เด็กรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
หลังจากแม่ไปรับมา
แม่ของเด็กเล่าแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าเธอทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่นี่แหละ
เอาลูกสาวไปฝากเลี้ยงไว้กับพี่เลี้ยงที่น้าสาวเป็นคนแนะนำให้
โดยคิดค่าเลี้ยงวันละสองร้อยบาท
การจ่ายเงินบางครั้งพี่เลี้ยงก็มารับเงินที่โรงงาน
หรือว่าเธอเอาไปส่งที่บ้านพี่เลี้ยงผ่านหน้าต่างห้องเช่า

ปกติแล้วลูกจะอยู่กับพี่เลี้ยงหกวัน
เธอจะได้เจอลูกหนึ่งวันก็คือวันพุธ

มาถึงช่วงอาทิตย์หลังเนี่ยพี่เลี้ยงกีดกัน

โทรศัพท์ไปหาก็ไม่ยอมรับสาย
ก็เลยเอกใจกลัวว่าลูกจะเป็นอะไร

เต็มไปด้วยบาดแผลทั้งตัวเลยค่ะ
ตาบวมปูดปากจมูกมีบาดแผลที่ท้องที่หลัง
มีร่องรอยการตีชัดเจน
ตัวเองถามพี่เลี้ยงว่าลูกเป็นอะไร

บอกว่าแผลที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกลางตัวที่หน้าอก
พี่เลี้ยงเป็นคนตีเองบอกว่าเด็กดื้อ
แต่บริเวณใบหน้าพี่เลี้ยงอ้างว่าเด็กตกรถจักรยานยนต์ค่ะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ห้องเช่าของพี่เลี้ยงเด็ก

พี่เลี้ยงเด็กอาศัยอยู่กับสามีสูงวัยประมาณหนึ่งปีแล้ว
ส่วนใหญ่พี่เลี้ยงเด็กรายนี้ไม่ค่อยออกมาสูงสิงกับใคร
ทำให้ไม่ค่อยรู้ความเป็นไปมากนัก
ส่วนสามีของพี่เลี้ยงเมื่อพบว่าทีมข่าวเข้ามาสอบถามข้อมูลก็ต่อ
ต่อว่าไม่ให้ทำข่าวพร้อมกับอ้างว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น

บอกแค่เพียงว่าเด็กดื้อ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพลตำรวจตรีนันชชาติสุพมงคลนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองชนบุรีเนี่ยเปิดเผยว่าสามารถจับกลุ่มพี่เลี้ยงเด็กได้แล้ว
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าทำลงไปเพราะเด็กดื้อ
วันเกิดเหตุเด็กเล่นนมผงก็เลยใช้ไม้แขวนเสื้อตีตามร่างกาย
แต่ร่องรอยที่เกิดขึ้นตามใบหน้าเกิดจากน้องตกรถจักรยานยนต์เอง
ไม่ได้เป็นคนทำแต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหาพี่เลี้ยงเด็กในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจพร้อมรอผลการตรวจของแพทย์
ก่อนที่จะดำเนินคดีอีกครั้งนี่เป็นเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นเนี่ยบ่อยครั้งเหมือนกันนะเกี่ยวกับพี่เลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายเด็ก
คนเป็นแม่เนี่ยทำยังไงคะเวลาที่เอาไปฝากคนอื่นเลี้ยง
ทางที่ดีนะคะพยายามเลี้ยงเองดีกว่า
เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ถ้าไม่มีต้องจำเป็นจริงเนี่ย
ก็แหมพูดยากอะเนาะด้วยความจำเป็นนะนะด้วยความจำเป็น
กรณีนี้เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะแกะรอยแล้วก็ดำเนินคดีอย่างไรนะคะ